มาคุณผู้ชมคะนึกถึงที่หาดแสงจันทร์ที่จังหวัดระยองที่มีรูปปั้น
รูปปั้นพระอภัยมณีรูปปั้นนางยักษ์

แล้วดูนะมีคนจุดไฟเผา
มันไหม้ดำเป็นตอตะโกเลยคนในพื้นที่เขาจะรู้สึกยังไงอะคะ

ไม่คุณคุณคุณเอาไอ้นั่นได้ไหมอะคุณ
ส่งส่งรูปมาให้ได้ไหมจะแจ้งเข้าไปในกลุ่ม

แล้วเห็นภาพแบบนี้ดูดิ

รูปปั้นนางยักษ์สามเมตรอยู่ตรงหาดแสงจันทร์ที่ระยองอะ

พ่อค้าแม่ค้าที่เขาอยู่แถวนั้นนะ

สักประมาณสิบนาทีค่ะไฟสงบลงนะคะ
แต่ว่าชุดไทยที่ห่มรูปปั้นอยู่ไปหมดแล้ว
เสียหายทั้งหมดเลยแล้วก็รูปปั้นนางยักษ

รูปปั้นกุมารทองกุมารีที่คนเอามาถวายน่ะ
ตรงนั้นนี่ก็ไหม้ดำเป็นตอตะโกเลย

ก่อนเกิดเหตุมีชายเร่ร่อน

ยืนโวยวายอยู่แถวนี้รูปปั้นนางยักษ์อะค่ะ

ก็เลยคิดว่าเอ๊ะคนก่อเหตุอะ
โยนเหมือนกับพวกทูบหรืออะไรที่ติดไฟอยู่
โยนใส่รูปปั้นเป็นต้นเหตุของไฟไหม้หรือเปล่า

เทศบาลนครระยองนำมาตั้งไว้
เพราะว่าจะให้จุดตรงนี้เป็นแลนด์มาร์ค

ทีนี้พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณโอ้โหคุณผู้ชมดูภาพอะไรพวกนี้สิ คือบางส่วนเขาบอกว่า

ของที่มาถวายต่างเนี่ย

มันจะเกิดอาเภษอะไรกับพื้นที่นี้ไหม
คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะคือนายเม้งฮวดอายุสามสิบห้าปี
เขาบอกว่าจริงเม้งก็ไม่ได้ไปไหนนะนี่นี่ตอนนักข่าวไปเจอ
เม้งยังเดินอยู่แบบนี้ค่ะนักข่าวก็เลยถามว่าเนี่ยเม้ง เม้งเผารูปปั้นหรือเปล่า
แล้วเม้งเขาจะบอกว่ายังไงเอาลองฟังค่ะ
ผมซื้อนายเม่งเม่งหวดครับ ตามหาพวกสีเสาเทเวศครับ มา อ๋อ แล้วเมื่อกี้ไปไหว้นางยักษ์มาปะ ไม่ได้ไหว้ครับผมไป
หญ้าหมองฤาษีนะ ลกหญ้านะไฟใหม่ไฟใหม่แดงใดวะผมนั่งลกหญ้าอยู่แต่ผมก็โมโหคนมาไหวหลาย ไปถอนหญ้าไว้หญ้าตรงนั้น มันลกมันลกหญ้าดีมันหนาเอ้ยบริตัว ดอมแปลให้ฟังหน่อยสิสรุปคือยังไงนะ ยากเลย จับ อืม

เพราะว่าเหมือนพูดไปเรื่อยค่ะแต่เท่าที่ฟังเหมือนกับเขาจะบอกว่าเขาไม่ได้เผานะ
ทีนี้ตำรวจสภเมืองระยองเนี่ยพอได้รับแจ้งเหตุก็เดี๋ยวตำรวจก็จะคุมตัวเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เอาตัวเม้งฮวดไปรักษาต่อไปด้วยนะคะ